ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะตำรวจได้รับแจ้งว่า
มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ลักษณะน่าจะขี่รถจักรยานยนต์แหกโค้งตกข้างทางไปนะคะ
คนที่เห็นเนี่ยไม่ได้มาเห็นช่วงที่เกิดอุบัติเหตุนะ
คือเห็นหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุไปแล้วสักพัก
เพราะว่าเขาสังเกตเห็นรอยทางยาว

รถก็ไม่เจอศพก็ไม่มีเดินไป

แม่ของผู้เสียชีวิตค่ะได้รับแจ้ง
มาถึงจุดเกิดเหตุเลยร้องไห้แทบเป็นลมเลยค่ะ
เนี่ยค่ะแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
ร้องไห้พยายามจะยืนให้อยู่นะคะ
แต่ว่าเหมือนจะยืนไม่อยู่จะต้องมีคนมาประคองไว้
เนี่ยนะคะแล้วเมื่อสักครู่เป็นภาพดมแอมโมเนียนะคะ

ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าจะต้องมาดูศพลูกชาย
ประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์แหกโค้งเสียชีวิตค่ะ

ตำรวจสพสะยายสมได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเดินทางไปตรวจสอบ
พร้อมกับกู้ภัยจากนารายและกู้ภัย Miracle of Life ค่ะ
จุดเกิดเหตุเป็นถนนทางเข้าหมู่บ้าน
บ้านทุ่งกระเจ็ดตำบลสะพังลานอำเภออูทองสุพรรณบุรีนะคะ

บริเวณพงหญ้าข้างทางพบศพนายบัญเจิดแอร์สมจิต
เป็นชาวบ้านนะคะสวมเสื้อคลุมสีดำ
กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินสภาพศพคือคอหัก
ห่างไปเล็กน้อยพบรถจักรยานยนต์ทะเบียนสุพรรณ
นอกจากนี้พบรอยรถทะไหลไปข้างตามทางย่าข้างทางอะค่ะ

ไปสอบถามคนที่มาเจอศพชื่อคุณบุญเลิศค่ะ

ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
พอมาใกล้จุดเกิดเหตุเห็นรอยรถถลายที่พงหญ้าข้างทาง
มันเป็นทางยาวผิดปกติเลยสงสัย

ขยับไปอีกนิดนึงเห็นรองเท้าตกอยู่

และช่วงที่จอดรถลงมาดูได้ยินเสียงโทรศัพท์
เดินตามหาเลยค่ะเสียงโทรศัพท์มาจากไหน
พอตามเสียงโทรศัพท์ไป ไปเจอศพค่ะ
ศพของนายบัญเจิดตอนแรกตกใจตั้งสติได้
รีบแจ้งเลยค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งให้เข้ามาตรวจสอบ

เมื่อคืนนี้มันมีรอยตอนเช้ามามีรอยมาเนี่ยครับ

พอดีมาชะโงกดูเห็นรถ

แล้วเห็นอะไรบ้างครับตอนตอนที่เราเห็นครั้งแรก
ก็เห็นรถแล้วก็มีเสียงโทรศัพท์ อ๋อ

พอดีเห็นแล้วก็เลยไปตามไอ้พี่คนนี้มา

ด้านนางสมใจอายุหกสิบสามปีนะคะแม่
ของผู้เสียชีวิตค่ะได้กล่าวทั้งน้ำตานะคะ
เธอบอกว่าเธอเสียใจมาก
เพราะว่าเพิ่งทำบุญร้อยวันสามีที่เสียชีวิตไปนี่เองนะคะ

ลูกชายเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตอีก

เธอก็เตือนแล้วแต่ลูกชายไม่ฟัง
เที่ยงคืนค่ะไม่เห็นลูกกลับมา
โทรไปตามไม่รับสายเธอก็เลยโทรเข้าบ้านเพื่อนค่ะ
เพื่อนบอกว่าอ๋อลูกชายออกไปแล้วแต่เห็นเมามากเลยนะ
เช้าวันนี้ตื่นมาก็ยังไม่เห็นลูก
เริ่มใจคอไม่ดีค่ะเรียกญาติออกไปตามหา
ก่อนจะมีคนโทรมาบอกว่า
ลูกชายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว
แม่บอกว่าจุดนี้เขาบอกว่ามันเป็นโค้งอาถรรพ์
เพราะเคยมีคนเอาร่างที่เสียชีวิตแล้ว

เขาก็เลยเรียกโค้งนี้ว่าโค้งไอ้อืด
กลางดึกชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาเจออะไรแปลกบ่อย
แล้วก่อนหน้านี้เคยเกิดอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิตมาแล้ว
ลักษณะคล้ายกันก็คือแหกโค้งตกข้างทางค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะอย่าลืมนะคะ
ความเมาและความประมาทเป็นสาเหตุสำคัญ เกี่ยวกับอุบัติเหตุค่ะ ใช่ค่ะ